ชรบูรณ์นะคะแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้

ครั้งแต่หลังเนี่ยคือมันก็ต้องพาไปถี่ขึ้นทำคีโมบำบัดบ้างอะไรบ้างเขาก็ลาบ่อยขึ้น

ตัวเจ้าของร้านก็เลยขอให้เขาออกเขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาท้อมากเขาบอก
เราทั้งน้ำตาเลยนะว่ามันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไม่รู้จะทำยัง
ด้านภรรยาเองนะคะก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่กันที่เพชรชบูรณ์นี่แหละ

แล้วเธอคลำไปเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกก็ไปตรวจ
ปรากฏว่าเป็นมะเร็งแต่ว่าตอนนั้นผ่าตัดไม่ได้

เลยตัดสินใจกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นบ้านเกิด
พอผ่าตัดเสร็จกลับมาอยู่ที่เพชรชบูรณ์
เพราะว่าแฟนต้องลางานมาดูแลบ่อย
ตอนนี้เขาบอกว่าไปรักษาที
ขี่รถไปกลับเนี่ยแปดร้อยกิโลเมตรเลยนะคะ
ช่วงแรกสองสามเข็มแรกนี่คือ

แล้วทีนี้ด้วยความที่ก๊อฟมาดูแลบ่อย
ก๊อฟโดนออกจากงานจากที่ร้อยเอ็ด
ก็ไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
ก็ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
มาอยู่เพชรบูรณ์ก็ต้องเทียวไปให้คีโมโดย

ไปกลับประมาณแปดร้อยกิโลค่ะ